คุณผู้ชมคะจะพาไปดูที่ภาคเหนือค่ะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคือมีสองจุดมีที่เชียงรายกับเชียงใหม่
เชียงรายเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แล้วก็แหกโค้งจนทำให้ไปชนกับเสา
ที่เป็นเสาหลักข้างทางแทงท้องนะได้รับบาดเจ็บ

ที่จะพาไปดูต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์
หยิบโทรศัพท์มือถือมาจะโทรหาแม่
เงยหน้ามาอีกทีนึงรถเนี่ยไปชนท้ายรถบัสซะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอุบัติเหตุก็เป็นอุทาหรณ์
ที่เรานำมาอ่านนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเชียงใหม่ลำปาง
ฝั่งขาออกที่พื้นที่ตำบลหนองป่าครั่ง

ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปพร้อมกับกู้ภัย
ก็ไปเจอรถบัสเป็นรถบัสกรุงเทพเชียงใหม่
ท้ายรถบัสคุณผู้ชมดูสิมันยับมันได้รับความเสียหาย
แล้วใกล้กันก็เจอรถเก๋งสีขาวคันนี้ค่ะ
ด้านหน้ารถเก๋งดูสิคะมันยู่มันยับไปหมดเลยค่ะ
ตรงห้องเครื่องด้านหน้าแล้วก็มีคนเจ็บด้วยนะ
คือคนขับรถเก๋งนายนาธีการสินทุปันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เจ็บบริเวณหน้าอกปากแตก
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวคนขับรถเก๋งส่งโรงพยาบาลก่อน
เท่าที่สอบสวนก็รู้ข้อมูลจากคนขับเก๋ง
คือเขาไม่ได้เมานะคะแต่ตอนที่ขับรถมาเนี่ย
จะโทรหาแม่ก็หยิบโทรศัพท์มา
แล้วก็มาก้มดูระหว่างที่กำลังเอานิ้วไถจะเลื่อนโทรไปหาแม่
เงยหน้าขึ้นมาอีกทีนึงปรากฏว่ารถเก๋งของตัวเอง
พุ่งชนท้ายรถบัสรถบัสเขาจอดเสียอยู่กลางถนน
ก็เลยทำให้คนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บนะคะ

ต่อกันเลยค่ะไปที่เชียงราย
ตำรวจภูทรเชียงแสนได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยแหกโค้งแล้วก็มีคนเจ็บด้วย
โดนเหล็กที่มันอยู่ในเสาหลักข้างทางเสียบไปที่ท้อง
จุดตรงนี้คือถนนสายบ้านแซวเชียงแสน
ที่ตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ดูสิคะทางกู้ชีพเวียงผาเงาเชียงแสน
แล้วก็ทีมกู้ชีพจากโรงพยาบาลเชียงแสนต้องไปตรวจสอบ
ในจุดที่เกิดเหตุที่เราเบลอไว้เป็นภาพหน้าหวาดเสียวนะคะ
คุณผู้ชมเจอแรงงานต่างด้าวชื่อนายนอง
เป็นชาวพม่าอายุสามสิบสองปีก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมา
แล้วมาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ค่ะ
ตอนที่ไปเจอสภาพเขานอนทับเสาหลักข้างทาง
เขาเรียกว่าเสาหลักลายที่มันเป็นสีขาวดำแบบนี้ค่ะ
แล้วนอนทับเสานี่อยู่ร้องด้วยความเจ็บ
คุณผู้ชมเห็นไหมไอ้ตัวปูนมันล่อนออกมา

พบว่าเหล็กที่เสาหลักลายมันเสียบเข้าไปที่ท้องของแรงงานต่างด้าวคนนี้

กู้ชีพเขาก็เลยต้องใช้เครื่องตัดเหล็กออกก่อน
แล้วก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
จากการสอบสวนเนี่ยนะคะนายนองก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ผมจะกลับที่พักพอมาถึงจุดตรงนี้ถนนมันโค้งหักศอกรถผมเสียหลักแล้วก็โค้งไปพุ่งชนป้ายบอกทางครับ
ป้ายล้มเลยนะแล้วตัวผมเนี่ยกระเด็นไปโดนเหล็กหลักลาย
เหล็กที่เสาเนี่ยค่ะมันเสียบเข้าที่ท้อง
ส่วนรถก็ถลายตกลงไปข้างทางค่ะ
แล้วดูเหล็กมันเสียบเข้าไปตั้งห้านิ้ว
น่ากลัวนะฮะอุบัติเหตุที่คุณเอามาเสนอ